งานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็มีการจัดงานขึ้นมาแต่ว่าวาระสำคัญคือการระดมทุน

มีโปรเจคที่เขาเป็นโปสเตอร์ท่านนายกสมยศแล้วก็มีนักฟุตบอลทีมชาติ
บอกว่าอยากให้ร่วมกันประชาชนทุกภาคส่วน
ร่วมกันในการสนับสนุนสมทบทุนในการพาบอลไทยไปบอลโลก

บอกว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้แต่สุดท้ายเมื่อวานนะครับ
ระดมทุนออกมาจากภาคเอกชนแล้วก็นักธุรกิจที่สนใจนะครับ

รายได้เฉพาะที่ประกาศในงานเนี่ย
ไปดูกันก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
ก็เห็นบอกว่าระดมทุนได้เยอะเป็นร้อยล้านเลยนะ

แล้วก็มีคนที่ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ย
อยู่ในบัญชีรายชื่อที่โอนมาแล้วอีกนะประมาณสามสิบล้าน

เฉพาะในงานรวมกับที่ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ย

แล้วก็บอกว่ามีอีกห้าสิบล้านบาทที่พร้อมจะให้

งานเมื่อวานนะครับนอกเหนือจากตัวของนายกเองนะครับ
ก็ยังมีทางนางกรอบการวัฒนวรางกูลนะครับ

แล้วก็มีทางรองนายกรัฐมนตรีนะครับ

ชื่อโปรเจคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ

พาทีมไทยทุกชุดไปบอลโลกให้ได้นี่

ไทยรัฐทีวีเป็นหนึ่งในคนที่
ร่วมในการสมทบทุนด้วยนะครับ

ทุกเครือเลย ห้าล้านบาท นี่เลย

นำมาโดยคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์
ไทยรัฐทีวีครับ โอ้โหอันนี้สุดยอดนะคุณชนะ

คุณรอเดือนนี้เนื้อเดียวเลย ข้างในเขาบอกมาให้อ่าน

ปิดเนื้อทิ้งเลยอีกทีหนึ่ง
พอแล้วไปดูกันในเนื้อข่าวกันหน่อย
ของเรานะครับไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยก็ร่วมสมทบทุนไปห้าล้านนะครับ
รวมถึงนอกจากนี้ก็ยังมีจากโตโยต้า สิบเอ็ด ล้าน
แล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์อีกสิบล้านบาท
อันนี้คือเยอะสุดใช่นะฮะสองเครือนี้ สิบเอ็ด ล้าน สิบล้าน
แล้วก็มีห้าล้านเนี่ยอีกหลายเครือด้วยกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับ
ว่าเราพร้อมแล้วที่จะร่วมกันพาบอลไทยไปบอลโลกนะครับ
ยอดตอนนี้เราคุยกันก็มันเกินร้อยล้านไปแล้ว
อยู่ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดเผยมา
แล้วก็จะมีการบอกด้วยว่าใช้จ่ายอะไรยังไงให้สมน้ำสมเนื้อกับเหตุผลนะครับ
การจัดงานให้เกิดโปรเจกต์ในครั้งนี้เนี่ย
ก็ทำให้เห็นว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
แต่ทีมชาติเนี่ยเป็นของทุกคนครับ
ผมเคยพูดเสมอว่าทีมชาติไทยหรือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
เป็นของคนไทยทุกคนนะครับ
การที่ จะมีคนใดคนหนึ่งเข้ามามีส่วนสนับสนุนเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เป็นของคนทุกชนชั้นคนทุกสาขาอาชีพ
การบริจาคเงินหนึ่งบาทสองบาทสามบาทหรือล้านบาทไม่ได้มีค่าหรือมีความหมายแตกต่างกันนะครับ
ความฝันของคนไทยคืออยากให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปบอลโลกนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าคนไทยนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนี้นะครับ
วันข้างหน้าเนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมีโอกาสไปบอลโลกแน่นอนครับ
มีโอกาสไปบอลโลกแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องถามคนนี้

ซึ่งตัวเขานะครับซิโก้ยอมรับว่าหลังจากนี้นะครับ
งานของทีมชาติไทยจะยากขึ้นอย่างแน่นอน
แต่เชื่อว่าหากทุกคนพร้อมก็น่าจะสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียได้
พร้อมกับชี้ว่าโครงการฟุตบอลไทยไปบอลโลกเนี่ย

เพราะว่านี่คือการร่วมกันเพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นได้ไปบอลโลก
อย่างที่ทุกคนนั้นฝันเอาไว้ครับ อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยร่วมกันสนับสนุน
นะครับอย่าอย่าถือว่าเป็นการบริจาคเลยนะครับหมายความว่าถ้าคนไหนที่เป็นแฟนบอลไทยเนี่ยเหมือนกับว่าทีมชาติไทยเป็นของพวกเราทุกคน นะครับอาจจะ บางคนอาจจะเชียร์อาจจะสนับสนุนในการซื้อตั๋วไปชมอาจจะซื้อเสื้อแต่วันนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านต้องการให้คนรากหญ้าได้มีส่วนร่วมด้วยไม่ได้หมายความว่าเรามีสปอนเซอร์หรือว่าเรามีคนที่จะต้องรวยอย่างเดียวมาบริจาค นะครับ
แต่เราอยากเห็น น้ำใจจากแฟนบอลชาวไทย
พูดถึงช่องทางในการบริจาคสักนิดหนึ่งนะครับ
เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยคุณก็จะเจอมีโปสเตอร์ติดอยู่ทำตามรายละเอียดนั้น
แล้วบริจาคก็มีโอกาสที่จะ ได้รับเขาเรียกว่าเงินย้อนคืน
เขาเรียกหักภาษีได้เอาไปลดห่อนภาษีได้
ประมาณนี้นะครับก็ไปติดตามกันถือว่าช่วยชาติกันไปอีกอีกสเต็ปหนึ่งในการพาทีมไทยไปบอลโลกนะครับ
คุณวรปัตรแล้วนี่คือเขาจ้างนักร้องที่ไหนมา
โอ้โหแน่นอนนี่เสื้อที่เขาจัดให้นะในงานธนาเขาแต่งตัวไป
นี่คือธนาชนะบุตรนะครับ โอ้โหศูนย์หน้านักเตะทีมชาติไทย ครับ
แต่มาในมาตรของนักร้องลูกทุ่งอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้โหเพลงเนี่ยที่ร้องต้องบอกว่าเป็นเพลงฮิต

เรียนเสียงคุณคุณก้องห้วยไร่เนี่ยไปร้องเพลง ที่เขาร้องอยู่นี่ก็คือ

ก็ไหนว่าจะไม่ทิ้งกันภาษาภาษากลาง

โอ้โหในสนามว่าพริ้วแล้วนะ
เอามาเจอลีลาการร้องนี่ผมว่าพริ้วกว่าเวลาน้ำทรงน้ำเสียง
ครับ ลูกคอนี่สั่นมากนะครับ ก็
เป็นนักร้องเป็นนักร้องเสียงดีแล้วก็นักบอล ฟอร์มดี
จริงเขาไม่ได้ร้องเพลงนี้เพลงเดียวเพราะเขาเคยออกซิงเกิลมาแล้ว
ผมไปถามนักข่าวมา นักบอลอะไรนะนักบอลปอน สมัยอยู่พัทยา
ไปลองเสิร์ชหาฟังดู ยังมียังมีอยู่นี่อยู่พัทยายูไนเต็ด
มีคนเป็นในทุนทำอัลบั้มให้อัลบั้มเสร็จแล้วย้ายทีม
อยู่ศรีสะเกดไม่ได้ออกอัลบั้มอีกนะครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นนักร้องที่
ผมว่าถ้าออกอัลบั้มนี้เสียงเสียงไม่เป็นรองที่นักร้องอาชีพที่ทำอัลบั้มตอนนี้
ก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับนอกเหนือจากทางธนาแล้วก็มีนิสาร่มเย็น
เขาให้ส่งตัวแทนมาฟุตบอลชายคนหนึ่งฟุตบอลหญิงคนหนึ่ง
เป็นไงนิสาก็ร้องดีแต่ว่าทีมงานจะไม่ตัดมา
ร้องสองเพลงโอ้แต่งตัวเดินขึ้นไปในเนื้อผู้ชาย

เขาดูห้าวคุณน่าจะขึ้นไปร้องกับเขาด้วย โอ้ผมพอแล้วครับ
ทุกวันนี้แค่ผมนอนแล้วให้เสียงผมกลับเหมือนเดิมเนี่ยผมก็